มาหน้าตาอย่างนี้เธออาจจะดู ไม่ดี ไม่ ดี
แต่กูมีน้ำใจ ตั้งแต่เล็กโจมา
คำพูดคำจากูพูดแต่ภาษาไทย
หมดเสียงหมดลม

ไม่มีแล้วที่ฉันร้องยาวขนาดนี้ไม่กลัวลิขสิทธิ์
เพราะว่าเจ้าของเพลงเขารักฉัน พี่อำพรแหวนเพชร
ลูกสาวคุณแม่ตลอดไปนะคะบอกเลยว่าอ่านข่าวพี่กี่ทีก็มีความสุขนะจ๊ะ
นี่คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะเขากลับมาแล้วกลับมาปังยิ่งกว่าเก่า
เพราะว่ามีเพื่อนที่ดีอย่างพี่ฮายอาภาพร
ชวนกันไปไหว้พระทำบุญแล้วเป็นยังไงออกสื่อมากขึ้น
คนก็เลยไปกับใครคนนี้สวยจังเลย
อ้าวพี่อำพรแหวนเพชรนี่ นา เออ นะคะก็เลยเนี่ยมันทำแล้วมันก็เลยรู้สึกสบายใจ คน จำได้ เนาะ
อะไรอย่างเงี้เวลาไปทำบุญกันแล้วก็เชื่อว่าผลบุญเหล่านั้นเนี่ย
ทำให้เธอกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งเป็นที่รู้จักอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อไหมคุณผู้ชมมันไม่มีงานมันไม่มีเงิน
เนื่องด้วยที่ศิลปินหน้าใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมามากมายไง
ประกอบกับโควิดที่ผ่านมาด้วยมันก็เลยทำให้แบบเอ้า
เงียบหายกันไปเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่พี่อัมพรเนี่ยบอกว่า
เชื่อเลยว่าตั้งแต่ได้มาใช้ชีวิตเนี่ยก็มีเรื่องราวคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะงานต่างๆคุณผู้ชมมันมีสิ่งหนึ่งที่เขานับถือคือ
สีพึ่งหลวงปู่หมุน อันนี้คือภาพจริงอันนี้ดิฉันเคยไปอัดรายการกับแก โอ้
แกบอกว่าแกนับถือเวลาจะออกไปไหนมาไหนเนี่ยนะ
แกตั้งจิตอธิษฐานแกสวดมนต์ก่อนเลย
ฉันไม่จำไม่ได้แล้วก็สวดบทอะไร ค่อนข้างยาวทีเดียวเออ
วนขวาไปเลยป้าบป้าบป้าบสามทีตั้งจิตให้มั่น
เวลาออกจากบ้านอะไรอยากให้หาเงินหาโชค
มีแต่มิตรมาอธิษฐานขอไป
เป็นยังไงเรื่องราวนี้ไปติดตามค่ะกับพี่อำพรแหวนเพชรจ้า
ตั้งแต่ได้สีพึ่งมาเราก็ได้มีแบบอะไรดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นกรยานมิตรที่ดีแล้วก็งานที่ดีเข้ามานะคะ
ก็เราไปทางไหนก็รู้สึกว่ามีแต่คนรักคนเมตตาอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่า ชีวิตมันเหมือนเราดีขึ้นจากเดิมเยอะเลย
ตั้งแต่โควิดเนี่ยความทุกข์มันก็โหประเดประดังเข้ามา
งานก็ไม่มีแล้วก็เรื่องแม่ก็ป่วยอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้อะไรก็เหมือนมันคลี่คลายมันดีขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
นะคะ อืม เห็น ด้วย อะไม่ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไร

วนขวาไปตั้งจิตอธิษฐานให้มั่น
ต้องมีโชคมีลาบมีแต่คนเอ็นดูฉันรักฉันหลงฉัน

เนี่ยเออ ใช่ แจ๊กกะลีนพูดดีมากเลย
ว่าแล้วงวดล่าสุดนี้อะไรเหรอ
ก็นี่ไงติดตามบันเทิงไทยรัฐมีตลอด